พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นที่ยกพวกมาตบกันนะคะ
เรื่องนี้เพจอีซ้อขยี้ข่าวเขาโพสต์เอาไว้ค่ะพี่เบิร์ดคุณผู้ ชมค่ะครับ
คือเขาโพสต์แล้วก็มีคำพูดในลักษณะก็จิกจิกนิดนึงโอ้เนี่ย
เยาวชนของเราเก่งมากเลยมานัดเจอกันตบเก่ง
มันเป็นจุดที่คนแถวนั้นบอกว่าวัยรุ่นชอบมานัดเจอกัน
มันก็จะมีเรื่องมีราวใต้ต้นโพนนะคะ
อยู่ที่ข้างสนามกีฬาอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
หน้าร้านขายของชำเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
โอ้โหลูกสาวทำไมอย่างนั้นนะลูก
เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะคะ

ขนาดเราเบลอภาพก็จะเห็นถึงความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นมีถอดรองเท้าแล้วแบบไปตบแบบอื้อหือ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องอ้ำ
ก็คือน้องผู้หญิงที่ถูกทำร้าย

คือคืนวันศุกร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สามทุ่มครึ่ง
นาวผู้หญิงเสื้อดำโทรไปบอกนน
คนขี่รถจักรยานยนต์ให้ไปรับตัวเองมาหาหน่อย
นนก็ไปรับแล้วพาไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
จากนั้นก็ไปเจอเดียเดียคือผู้หญิงเสื้อแดงนะคะ
กับนาว พอนนจอดรถ ทั้งสองก็ปรีมารุมทำร้าย
จิกหัวทั้งตบตามที่เห็นในคลิป
แล้วก็พูดว่ามึงจะทิ้งมันอีกไหม
ตอนนั้นก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ที่เสียใจมากกว่าก็คือนนในนนผู้ชายที่เป็นแฟนไม่เห็นช่วยอะไรเลย
มาบอกทีหลังว่าอ๋อพี่ไม่ช่วยเพราะกลัวรถจักรยานยนต์ล้ม
ก็เลยต้องคล่อมรถจักรยานยนต์เอาไว้ไม่ได้ช่วย

ไม่ช่วยกลัวจักรยานยนต์ล้ม
แต่มันไม่ใช่แค่ไม่ช่วย มันมีแบบเหมือนกับหัวเราะชอบใจด้วยอะค่ะ
ก็เลยผิดหวังกับนนมากอันนี้น้องผู้หญิงที่ถูกทำร้ายบอกนะคะ
หลังจากโดนรุมตบอะค่ะก็จะมีในบิ๊ก
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม
น้องเขาบอกว่าไม่งั้นน้องอาจจะเจ็บกว่านี้
หลังจากโดนรุมตบมีตำรวจสายตรวจมาสั่งแยกย้าย
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพนแคร์ข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์

ยืนยันว่าจะเอาเรื่องคนที่มาทำร้ายให้ถึงที่สุด
ยืนยันว่าไอ้คลิปนี้ที่มันหลุดไปในโลกออนไลน์
น้องคนเจ็บน้องคนที่ถูกทำร้ายเขาไม่ได้ส่งให้ใคร
ก็เลยสงสัยว่าฝั่งคนที่มารุมตบ
เป็นคนเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ไม่คิดว่าช่วยแน่นอนพอไปมาไม่ช่วยเลย
เกิดแบบว่าสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ไม่ช่วยนั่งนิ่ง
ไม่พูดอะไรเลยนั่งขำด้วย
คือหนูผิดหวังและรู้สึกเสียใจว่า
มึงเอากูมาแต่ทำไมมึงพากูมาทำแบบนี้
หนูอะคบกันก็จริงแต่เขาไม่ควรพาหนูมาแบบนี้
เขาและเขาอะทักไปหารุ่นน้องเขาให้ออกมาอีกที่

ถ้าไม่ทักหาคนชื่อพี่ออกมาหนูก็ไม่โดนหรอกพี่

ผู้ชายที่ใส่แจ็คเก็ตสีดำที่เข้าไปห้ามในคลิปนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปเจอบิ๊ก
ที่อยู่ในห้องเช่าซอยข้างวัดใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ

เดียผู้หญิงเสื้อสีแดงเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันกับบิ๊ก
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความเข้าใจผิด
เดียกับนาวโกรธเพราะคิดว่าอ้ำ
ทิ้งเอาไว้ที่หินกองหลังจากไปขี่รถเล่นคืนวันศุกร์
เจอหน้ากันเลยใส่กันไม่ยั้ง
สาเหตุที่เดียประรุมตบด้วยก็เพราะเข้าใจผิด
คิดว่าอ้ำไปยุ่งกับบิ๊กก็เลยห่วงเพื่อน

เนี่ยมันวนกันไปวนกันมาในกลุ่มเพื่อนแบบนี้
เข้าใจผิดกันไปเข้าใจผิดกันมา

ตอนแรกเพื่อนคนที่บาดเจ็บ
เขาจะมาหาเพื่อนอีกคนนึงแล้ว
เขามาเจอผมแล้วเขาขึ้นรถผมแล้ว
อีกคนนึงบอกไม่ให้ยุ่งแล้วเขาก็ยังยุ่งเลยครับ ก็
เขาก็ยังยุ่งอยู่แล้วก็

ไปทิ้งพวกผมไว้อยู่ที่หินกองครับ

บวกกับการที่เขาโมโหเรื่องที่มายุ่ง

ทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุ

ไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะคะเจ้าของบ้านบอก

เจ้าของบ้านไม่กล้าออกมากลัวจะอันตราย

จริง เจ้าของบ้านบอกงงเลยเออเราเป็นเจ้าของบ้านเนาะ โอ้โห

เพราะวัยรุ่นมันชอบมานัดเจอกันมาตบมาตีกัน

มารู้ทีหลังเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟัง
เจ้าของบ้านฝากทีมข่าวเลยว่า
ฝากตำรวจมาจับตัวไปให้หมดเลยได้ไหม
มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญมากเลย

ศพในวัดฉันยังไม่กล้าไปเลยกลัวกลัวมันเพราะว่าบางทีมันนั่งอยู่หน้า
ท่อเนี่ยห้าหกคนบางทีก็นั่งดมกาวกันตรงกระถางต้นไม้ค่ะ โอ้แสดงคุณแม่กลัวจริงๆนะเนี่ย ใช่ไม่กล้าออกจากบ้าน
คุณป้าเจ้าของบ้านบอกไม่กล้าออกจากบ้าน
ผู้นำชุมชนก็ยอมรับค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าวัยรุ่นนัดกันไปเคลียร์ตรงนี้บ่อยมาก
พอตำรวจมาก็แตกกระเจิง
พอตำรวจไปก็กลับมาใหม่วนไปวนมาแบบนี้
ผู้นำชุมชนบอกว่า มันหนักใจมากเลยอะ
ไม่รู้จะแก้ยังไงดีแก้ไม่ได้จริงจริงแล้วเนี่ย
อย่างที่เห็นในคลิปก็มารุมทำร้ายกันอย่างที่เห็นนะคะ
ตำรวจสพนแคร์ก็รอให้ทางน้องผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
นำใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดีนะคะ
แล้วก็จะติดตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อย่างเหตุการณ์ในคลิปนี้ก็มีตำรวจมา
ตำรวจสายตรวจมามาจับแยก

พอแยกกันไปพอจบเรื่องนี้เดี๋ยวมันก็มีเรื่องใหม่มาอีก
มานัดเจอกันอีกมาตบมาตีกันอีก
พ่อแม่ผู้ปกครองค่ำมืดเนี่ยดูไทยรัฐนิวโชว์จบ
ไปเคาะประตูเปิดประตูดูเรียกลูกหน่อย
อยู่ บ้านไหม ลูก อยู่บ้านไหม เออนะฮะบางทีไม่รู้ด้วยว่าลูกไม่อยู่บ้านนะครับ ยังอยู่ ในห้องไหมยังอยู่หรือ เปล่า